ที่ระยองคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสี่จะบวชพรุ่งนี้
จะบวชพรุ่งนี้แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย นะครับไปนอนกุฏิวัด อืมครับ
นอนกุฏิวัดเพื่อที่จะซ้อมขานนาค
นะครับแต่เขาเป็นคนกลัวผีคุณผู้ชม
กลัวผีแล้วไม่รู้เจออะไร
วิ่งหนีไปวิ่งหนีไป

ขอให้ สิ่งไหนที่โดน โดน ปิดตา ขอให้เจอขอให้เปิดตาเจอลูกชายเถอะ

เพราะนี่พิธีตั้งแต่แม่ของนายพารดรชอบดี
คุณแม่ชื่อแม่สมส่วนวงจันทร์นะอายุสี่สิบเจ็ด
เป็นแม่ของพรดรชอบดีอายุ๒๒
จุดทูปขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางบอกเปิดทางหาลูกชายก่อน
หลังจากลูกชายหายตัวไปจากชุมชน
จากวัดชุมชนสูงขออภัยครับ
อำเภอแกลงจังหวัดระยองตีสี่พฤหัสบดีที่ผ่านมา
นางสมส่วนเล่าบอกว่าลูกจะบวชวันนี้
ขออภัยบวชบวชพรุ่งนี้นะครับ
ช่วงนี้ก็เลยให้มานอนวัดมาซ้อมขานนาค
นะครับลูกชายกลัวผีกลัวมากเลยกลัวมากเลยนะ
ก็เลยฝากนอนกับเจ้าอาวาสแต่คุณผู้ชมครับ
แม่คืนเกิดเหตุท่านเจ้าวาดรับกิจนิมนต์ต่างจังหวัด
นะครับก็เลยต้องอยู่กับพระลูกวัด
แล้วเกิด ไม่รู้เห็นอะไรหรือยังไง
ออกจากวัดกลางดึกเหมือนหนีอะไรบางอย่าง

เธอก็เลยจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็ไปแจ้งความคนหายไว้แล้วด้วยที่สพแกลง
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าที่วัดชุมนุมสูงเนี่ยนะ
มีกุฏิหลังหนึ่งลำลือกันถึงความเฮีย

ดูแหมดูบรรยากาศถ้าเป็นกลางคืนจะเป็นยังไง นะครับ อืม
คือนายพาราดรน่าจะไปเจอดีเข้าแหละชาวบ้านเขาว่า
ตำรวจสภแกลงได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับ
ที่อยู่บ้านหลังหนึ่งห่างจากตรงนี้ไปสักประมาณสองกิโลเมตร
ประตูบ้านพังประตูบ้านนะครับซึ่งเนี่ยฮะโอ้โห พังทะลุออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็วิ่งทะลุออกไป คือชนกระจกทะลุออกไปอะ บาดนี่ฮะกระจก บาดเนี่ยที่หัวบาดที่แขนคุณผู้ชม โอ้โฮ ค่ะอา โอ้
แล้ววิ่งหนีเข้าสวนทุเรียนแล้วหายไปเลย
นะครับก็น่าจะวิ่งแล้วไปตกหนองน้ำ

บ่ายสองเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับก็มีคนไปพบศพพาราดรลอยอยู่ในหนองน้ำ
คุณผู้ชมในที่เราวงเอาไว้นะครับในสภาพที่คล้ายถูกบาดด้วยของมีคม

ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ห่างออกมาไปเจอเสื้อเจอกางเกงถอดกองอยู่แม่มาเห็นปั๊บเท่านั้นแหละคุณผู้ชมฮะ
โฮปล่อยซุดลงไปเลยนะครับคือแม่บอกว่าโอ๊ยนักข่าว
แม่น่ะหวังจะเกาะผ้าเหลืองลูกแต่ต้องมาจัดงานศพให้ลูกแทน
นี่ลองจริงญาติพาราดอนบอกเลยนะตอนเช้าขับรถมายังเห็นพาราดอนยืนอยู่
พอยืนอยู่ปั๊บนะวกรถกลับมาเพราะว่าญาติเขากำลังตามหาไง
พอวกรถกลับมาอ้าวพาราดอนหาย ตอนนั้นน่ะยังไม่คิดหรอกว่าเป็นวิญญาณอะเออ

ท่านเจ้าอาวาสพอรู้ข่าวท่านเจ้าวาดบอกโอ้โหคืนนั้น
คือคืนที่ท่านเจ้าวาดไปรับกิจนิมนต์ต่างจังหวัด
พระดอนก็โทรหานะโ ทรแล้วพูดว่าไงมะ อา
ถ้าจะไม่ค่อยดีอะหลวงพ่อ หลวงพ่อรีบกลับก็แล้วกันนะอ๋อเหรอ

ไม่ได้บอกไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
ศพของพารดรนะครับส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลนะครับ
แต่ญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะ
เดี๋ยวก็จะไปรับศพมาบำเพ็ญกุศลต่อไป
โอ้โหจะบวชพรุ่งนี้แท้ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงครับ